อีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ป่วยทางจิตเวทอยู่แล้วนะคะ
แต่เข้ารับการรักษาด้วยอาการขาติดเชื้อเป็นแผลเวอะวะ
พอเขาเข้าไปในโรงพยาบาลรักษาอยู่หลายวันนะคะ
เมื่อวานนี้พยาบาลเข็นเขาออกมาเพื่อที่จะรักษาอาการเจ็บที่ขา
แต่จู่เอามีดคัตเตอร์มาจากไหนไม่รู้ค่ะ
ควักออกมาข่มขู่พยาบาลบอกจะฆ่าพยาบาลนะคะ
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะโรงพยาบาลวุ่นกันทั้งหมดเลยนะคะ

ทั้งคุณหมอทั้งคนป่วยด้วยกันทั้งคุณพยาบาลแตกกระเจิงออกไปเลยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาเกลี้ยกล่อม
แล้วคนที่เป็นฮีโร่คือญาติมาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกที
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงนะคะ
สงบสติอารมณ์ได้นะคะสำหรับผู้ชายคนนี้
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจรับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลในจังหวัดฉะเชิงเซา
ว่ามีผู้ป่วยทางจิตเวทเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล
จากอาการบาดแผลที่ขามันติดเชื้อโดยมารักษาตัวได้ไม่นาน
แต่ช่วงของการรักษามีลักษณะอาการเครียดเกิดขึ้น
และช่วงที่พยาบาลเข็นรถเข็นออกมาวิวแชร์ออกมาเนี่ยนะคะ
จะพามาทำแผล เอามีดคัตเตอร์มาจากไหนค่ะ
ล้วงออกมาจากกระเป๋าขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ
ไม่ให้พยาบาลเข้ามาใกล้ทำเอาผู้ป่วยรายอื่นอื่น
พร้อมกับญาติที่อยู่ภายในตัวอาคารผู้ป่วยเดียวกัน
ตกอกตกใจแตกตื่นวิ่งหนีกันกระจายค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสายชนแสงทองรองสารวัตรป้องกันและปราบรามพร้อม

นอกจากนี้มีเจ้าหน้าที่พยาบาลเป็นรอปภของโรงพยาบาลก็มา
พยายามเจรจากับผู้ป่วยรายนี้เพราะเขามีคัตเตอร์อยู่ในมือ
แต่ที่พูดไปทั้งหมดเหมือนจะไม่เป็นผลค่ะ
เพราะผู้ป่วยมีอาการทางจิตถามอะไรไปตอบอีกเรื่องหนึ่ง
สรุปแล้วคุยไม่รู้เรื่องซึ่งขณะเจรจาผู้ป่วยก็
พูดวกไปวนมาตอบคำถามไม่รู้เรื่องแล้วแถมร้องไห้เป็นบางครั้ง
ไปเกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วนะคะ
ญาติเจ้าหน้าที่บอกญาติต้องเข้ามาช่วยแล้วแล้วญาติก็มานะคะ
พอเดินทางมาถึงญาติเข้าไปเจรจากับผู้ป่วย
จนผู้ป่วยยอมวางมีดคัตเตอร์ที่ถืออยู่ในมือลง
เท่านั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปประชิดตัว
และควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะจากนั้นนำตัวขึ้นไปนอนบนเตียง
เพื่อให้สงบสติอารมณ์จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ทราบว่าผู้ป่วยรายนี้อายุสี่สิบสามปีแล้วนะคะเป็นผู้ป่วยที่
เป็นผู้ป่วยจิตเวทอยู่แล้วแต่การรักษาครั้งนี้เป็นการรักษา
อาการบาดแผลบริเวณขาที่มันติดเชื้อและมีความผิดปกติทางกระแสเลือดด้วย
เจ้าหน้าที่พยายามให้การดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์
แบบนี้ขึ้นได้ส่วนมีดคัตเตอร์สรุปแล้วเอามาจากไหน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะไปเจออยู่บนโต๊ะพยาบาล
หรือจุดไหนจุดหนึ่งในโรงพยาบาลแล้วแอบหยิบใส่กระเป๋ามาจากนั้น
ก็ควักออกมาข่มขู่พยาบาลแบบนี้ค่ะสรุปสุดท้ายแล้ว
ญาติเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้เจรจาไว้ได้สงบสติอารมณ์แล้วนะคะ

เราเจอคนแบบนี้อยู่ในโรงพยาบาลไม่รู้จะช่วยยังไงเลยนะ ค่ะ